แล้วคุณผู้ชมค่ะแล้วบอกเลยนะคะเขามีแบบใส่กงใส่
ชอบมากเรื่องอภินิหารค่ะคว้าตัวพระนางมาเลยค่ะ
ชื่อว่าน้องเสี่ยงเซียงนะน้องนางเอกส่วน
พระเอกใหม่ชื่อน้องทีมคุณากรค่ะ
มาเปิดใจบอกว่าดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับผู้จัดพี่ทงชัยประสงค์สันติ
อีสานแท้เปิดกระติบมาเลยค่ะ
คุณผู้ชมซึ่งเรื่องนี้นะคะถือเป็นละครเรื่องแรกของหนุ่มทีม
หลังจากกลับมาจากเยอรมันแล้วมาอยู่ไทยค่ะ
ก็งงเหมือนกัน แม่เป็นคนอุดร อ้าวพูดได้
แต่คุณผู้ชมด้วยความที่น้องไปอยู่เยอรมันนาน
นางอ่านแล้วก็เขียนภาษาไทยไม่ได้นะคะ
ต้องฝึกใหม่หมดตั้งแต่กอไก่ขอไข่อะไรแบบนี้เลยค่ะหนุ่มทีมบอกว่าเหนื่อยยากมากซิกพงซิกแพคก็ต้องดูแลตัวเอง แต่ว่าก็เต็มที่มากค่ะเอา
เป็นว่านี่ไงใส่ชุดเกราะ มาแล้ว ข้าวเหนียวทองคำอย่างเงี้ยเลย ไปฟังเสียงนะคะ คู่พระนางสุดฮอตเรตติ้งปังเปิดใจกันหน่อยจ้า อัน นี้ตอนแปลงร่าง เออเลิศ
พี่ธงใจดีเจอพี่ธงตั้งแต่วันที่ออดิชั่นค่ะ

แม่ผมไปอยู่เยอรมันมาครับแล้วแม่พาเว้าอีสานครับผม

ฝึกครับฝึกตอนแรกๆคือลำบากมากอ่านก็ไม่ได้เขียนก็ไม่ได้นะครับ
ผมท่องกอไก่ไม่ได้เลยครับต้องมาฝึกใหม่ทุกอย่างเลยครับ
ใส่แล้วร้อนมากแต่ว่า ตอนแรกมันเป็นผ้าบาง
แต่ผมต้องการให้มันออกมาดีอยากให้มันดูเท่
ก็เลยแบบขอแบบเป็นผ้าหนาๆก็ได้แต่ก็ต้องทนในการแบบร้อน
แล้วน้องทีมตัวสูงมาก ดิฉันไม่เท่าไหร่เสียงเสียงนางเอกเนี่ย ค่ะ
คือมองแงนอย่างนี้เลยอะ นี่หนุ่มเยอรมันนะโอ้ย
ว่าวภาษา คือในเรื่องน่ะคือแบบว่าภาษาอีสานแบบทั้งเรื่อง ว่าวอีสาน
เพราะว่าตัวจริงเขาหล่อ พล็อตเรื่องก็เลิศแล้วคุณจกข้าวเหนียวมาปุ๊บแปลงร่างปั๊บ
ดิฉันจกข้าวเหนียวปุ๊บกินเข้าไปปุ๊บหลับ เลย ไม่แปลงร่างอะไรแล้ว
ว่าเงินออนลงออนไลน์มันเลิศต้องติดตามนะคะ